จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพที่ไม่เหมือนใคร

ความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์

และลีลาการเต้นอันเป็นเอกลักษณ์
นี่คือเทศกาลที่ทำให้คนทั่วโลก
รู้จักเมืองหน้าด่านชายแดนไทยลาวแห่งนี้
อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน
ใบตองรัชตะวันโภชนุกูลนะคะ
วันนี้ไม่ต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

เก่าแก่ที่มีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของที่นี่แล้ว

ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรีคือนิยามของเมืองด่านซ้าย
อันมีที่มาจากจุดเริ่มต้นของการตั้งบ้านเรือน

นั่นคือการสร้างพระธาตุศรีสองรัก
ค่ะ

ความสำคัญของพระธาตุศรีสองรัก

มีความสำคัญกันมาตั้งแต่สมัยไหนยังไงบ้างคะ
ก็สี่ร้อยห้าสิบเก้าปีกว่าเลย สี่ร้อยห้าสิบเก้า

นะคะโลเก เทวะโลเก สมโพธิเป นะคะโลเก เทวะโลเก สมโพ

ปกค่าสองกษัตริย์เนาะมาสร้างด้วยกัน
บอกว่ามาสร้างพระธาตุศรีสองรัก
ให้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง

มาสร้างพระธาตุสองลักนะว่าเครื่องกลาง
คือเป็นการแบ่งครึ่งกลางระหว่าง

แต่ว่าเป็นการสร้างความสามัคคีกัน
ของพี่น้องทั้งชาวไทยชาวลาว

นั่นคือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา
และพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งกรุงศรีสัตนาคณหุด
กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและไมตรี
หลังจากนั้นจึงมีการสร้างวัดพลชัยตามมา
และเกณฑ์ไพร่พลมาตั้งบ้านเรือนณที่แห่งนี้
เพื่อทำนุบำรุงพระธาตุศรีสองรัก
กลายเป็นต้นกำเนิดของชาวด่านซ้ายจังหวัดเลย
เห็นว่าจะมีคนหาบลักษณะคล้ายกับปราศาสตร์
เขาเรียกประสาทต้นพึ่งใช่ไหมคะพ่อ
ต้นผึ้งครับคืออะไรคะ
ต้นผึ้งก็ใช้ไม้ทำเป็นโครงลอกกับกล้วยมาตุเป็นต้นผึ้ง
แล้วก็เอาต้นขี้พึ่งเนี่ยแล้วก็เสียบให้เป็นดอกพึ่งขึ้น
ทำไมเขาถึงต้องนำต้นพึ่งมาเวียนรอบพระบรมธาตุคะ
ถ้าธาตุเป็นซอบต้นพึ่งหลายที่สุดครับ

ต้นพึ่งนิยมใช้เป็นของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางภาคอีสานค่ะ
โดยเฉพาะที่พระธาตุศรีสองรักแห่งนี้
ด้านในนี้จะมีต้นพึ่งที่นำมาแก้บนเยอะมาก

จะเรียงรอบรอบพระธาตุแบบนี้เลยค่ะพ่อ

พระธาตุศรีสองรักเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยว นะ ครับ มี เห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวที่จังหวัดเลยก็จะต้องแวะเวียนมาสัก การะพระธาตุศรีสองรักมากที่สุดของจังหวัดเลยนะครับ มาแวะ ครับเป็นดึงดูดมากที่สุดเลยครับ ครับครับ ใครจะมาบูชาพระธาตุด้วยต้นผึ้งก็มาได้ทุกวันตั้งแต่เวลาเช้าถึงเที่ยง ยกเว้นวัน
ค่ะ โดยมีข้อห้ามสำคัญ
ก็คือห้ามใส่ชุดสีแดงเพราะเป็นสัญลักษณ์ของเลือดหรือสงครามอันขัดต่อเจตนารมณ์ในการสร้างองค์พระธาตุแห่งนี้นั่นเองค่ะ
โลเก เทวะโลเก สมโพธิเป ตาวติงเส เจนธาตโย วรหันตา นามามิ นะคะโลเก เทวะโลเก สมโพธิเต ตาวติเส ตินขาตโย อรหันตา นามามิ รอบๆองค์พระธาตุศรีสองรัก ยังมีกลุ่มต้นลั่นทมอายุเก่าแก่ร้อยกว่าปี
ได้รับการจัดให้เป็นต้นไม้สำคัญของชาติหนึ่งในรุกขมรดกแห่งแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมีอีกด้วยค่ะ
อำเภอด่านซ้ายมีกลุ่มต้นไม้ที่จัดเป็นต้นไม้สำคัญของชาติถึงสองแห่ง
นอกจากที่พระธาตุศรีสองรักแล้ว อีกหนึ่งที่ก็คือ หอเจ้าแสนเมือง หรือหอน้อยบ้านเดิง
สถานที่สถิตของดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเมือง
อันมีกลุ่มต้นค้างคาวหลายสิบต้นอายุเก่าแก่นับร้อยปีเช่นเดียวกัน
ลำต้นสูงใหญ่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในรุกขมรดกแห่งแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ท่ามกลางสีสันและบรรยากาศสนุกสนานของงานเทศกาลผีตาโขน
ทราบหรือไม่คะว่าภายในวัดโพนชัยยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ผูกพันกับผีตาโขน
ซ่อนอยู่ที่หลังองค์พระเจ้าใหญ่ในวิหาร นั่นก็คือความเชื่อเรื่องพญานาคค่ะ
ด้านหลังองค์พระเจ้าใหญ่มีรูพญานาคที่มีตำนานเล่าว่า
สมัยก่อนวันดีคืนดีก็จะมีคราบดินปรากฏขึ้นจากรูพญานาคเลื้อยไปรอบวิหาร
ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเป็นรูพญานาค
ต้องมีการเส้นสวงทุกปี
หากปีไหนไม่ทำการจัดงานผีตาโขนก็จะมีอุปสรรคติดขัดไม่ราบลื่น
นอกจากรูพญานาคแล้วยังมีการตั้งศาลพญานาคภายในบริเวณท่าน้ำ
ใกล้ลำน้ำหมันอีกด้วยนะคะ
พูดถึงงานประเพณีผีตาโขนแล้วนะคะเราก็จะต้องนึกถึงกลุ่มคนที่ยังคงอนุรักษ์การทำหุ่นผีตาโขนอยู่นะคะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับตัวจริงเสียงจริงของหนึ่งในกลุ่มศิลปินที่รวมตัวกันแล้วนะคะ

แนนเนี่ยสอนทำผีตะโขนแล้วก็ทำมามองเห็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะครู
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวใบตองขออนุญาตให้ครูแนนนำชมพิพิธภัณฑ์ด้านหลังว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
แนนค่ะพูดถึงพิพิธภัณฑ์ที่ยังคงมีการอนุรักษ์เรื่องของผีตาโขนเอาไว้เนี่ยมีอยู่กี่แห่งนะคะ
ที่หลักก็มีอยู่ที่นี่แหละครับ
บอกถึงพัฒนาการของผีตาโขนในในแต่ละยุคนะครับ
ก็จะมีทั้งแบบหน้าโบราณชุดโบราณแล้วก็แบบสมัยใหม่นะครับก็เป็นที่รวบรวมผีตาโขนไว้

ก็คือถ้าเรามาที่พิพิธภัณฑ์ในวัดพลชัยแห่งนี้เราจะได้รู้เรื่องราวของผีตาโขนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน

ที่เป็นประเพณีเรียกได้ว่าเป็นประเพณีสืบทอดกันมาใช่ไหมคะ

แนนค่ะตอนเด็กที่ครูแนนเห็นเขาเล่นผีตาโขนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
สมัยก่อนนะครับการละเล่นผีตะโขนเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนมากก็จะเป็นคนในอำเภอด่านซ้ายและหมู่บ้านใกล้เคียง
ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยด้วยนะคะ
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปผีตะขนในในแต่ละปีในแต่ละยุคที่ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ค่ะ
หน้าผีตะโขนก็ของแต่ละกลุ่มที่ที่นำเสนอนะครับ

นี่ครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำ
หลักก็จะมีกาบมะพร้าว

แรกชุดผีตะโขนก็ยังเป็น

ใช่ครับหน้าก็ไม่ได้สวยงาม
ค่ะ แล้วมีเป็นอาวุธหรือเปล่าคะครู
ใช่ครับอาวุธไว้หยอกล้อกับคนที่มาท่องเที่ยวครับ
พอได้มาร่วมงานเทศกาลผีตาโขน

และฟังครูแนนเล่าเรื่องการทำชุดผีตาโขนแล้ว

อยากจะลองทำชุดผีตาโขนดูบ้างค่ะ
ช่วงหน้าตามไปทำชุดผีตาโขนกับใบตองกันเลย

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์